ส่วนสสอีกคนนึงนอกเหนือจากสสปูอัด
ซึ่งอันนี้มีมติถูกขับออกจากพัก
ก็เปิดเผยหลักฐานยืนยันค่ะว่า
สาเหตุที่เขาถูกขับออกจากพัก

เพราะว่าเขาบอกว่าไปเหยียบเท้ากรรมการบริหารพักคุณกาย
ด้วยการไปยื่นตรวจสอบผู้ช่วยสอสอที่รับเงินจากโรงงานกำจัดขยะ
อืม มีการ แฉเรื่องทุจริตเข้าไปอีกนะโอ้อันนี้ก็เป็น เป็นระเบิดเวลาอีกลูกนึงเหมือนกัน
นายวุฒิพงศ์ทองเหลาสสปราจินบุรีที่เพิ่งถูกขับ
ออกจากการเป็นสมาชิกพักเก้าไกลวันนี้เปิดแถลงข่าวนะคะ
เปิดหลักฐานความขัดแย้งกับผู้ช่วยสอสอจังหวัดปราจีนบุรี
ที่เป็นสัดส่วนจากกรรมการบริหารพัก
เป็นต้นเหตุนำไปสู่การร้องเรียนตนเองเรื่องการคุกคามทางเพศ
นำไปสู่การขับออกจากพักโดยไม่ชอบธรรม
แล้วนายวุฒิพงศ์บอกว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากพบหลักฐาน
ว่าผู้ช่วยสอสอคนนี้รับเงินหลายล้านบาท
จากโรงงานกำจัดขยะในพื้นที่
แล้วตนเองก็ยื่นหลักฐานต่อกรรมการบริหารพักไป
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
มีหลักฐานด้วยว่าผู้ช่วยสอสอคนนี้เอื้อให้เกิดการซื้อที่ดินของตัวเอง
หรือเป็นการแบ่งขายที่ดินห้าไร่จากมูลค่าสามล้านห้าแสนบาท
เป็นเงินหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทสูงกว่าราคาประเมินเล็กน้อย

แล้วนายวุฒิพงศ์บอกว่าตนเองเนี่ยเพียงต้องการทำงานการเมือง
แก้ไขปัญหามลพิษในจังหวัดปราจีนบุรี
โดยที่ไม่รู้ว่าไปเหยียบเท้าใคร
หรือว่าผู้ช่วยสอสอคนนี้มีความสนิท
กับกรรมการบริหารท่านใดที่ดูแลพื้นที่ในภาคตะวันออก
ผู้ช่วยสอสอคนนี้ยังเป็นผู้ที่พาผู้ที่กล่าวหาตน
คุกคามทางเพศเข้ามาร้องเรียน
คนในพื้นที่ก็เลยตั้งข้อสงสัยถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนค่ะ
ทางพรรคใช้เวลาเพียงสัปดาห์เศษ
ในการตั้งข้อกล่าวหาและตั้งกรรมการวินัยสอบสวนตนเอง
ซึ่งไม่มีกรรมการคนนอกอย่างที่กล่าวอ้าง
เพราะฉะนั้นนายวุฒิพงศ์เนี่ยยืนยันนะครับ
บอกว่าจะไม่อุทธรณ์หรือขอความเป็นธรรมใด

ให้เพื่อนสมาชิกในพรรคและสังคมได้รับรู้นี่แหละ ในเรื่องนี้เองเป็นประเด็นทางการเมือง ตัวผมไม่รู้ครับไม่ทราบจริงๆผมแค่ต้องการจะทำงานในจังหวัดให้มันเคลียร์ นะครับไม่ได้ทราบเลยว่าเขามีความสนิท กับใครหรือกรรมการบริหารท่านใด ที่ดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่ผมไม่รู้ว่าผมเหยียบเท้ากรรมการบริหารแรงขนาดไหนแต่ว่าเรื่องนี้มันจะ
ต้องเคลียร์เพราะมันเป็นเรื่องทุจริตมันควรมีการสอบสวนตรวจสอบอย่างเร่งด่วน
แต่ทิ้งถึงช่วงเวลานี้ผ่านมาในระยะเวลาประมาณสี่เดือนแล้ว
เริ่มเห็นการปฏิเสธว่าผู้ช่วยท่านนี้ไม่ใช่ผู้ช่วย

ว่ามีความสนิทสนมกับทางกรรมการบริหารท่านนั้นจริง
เคยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่
ก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องมีการพูดถึงกันต่อด้วยหรือเปล่า
แต่ว่าตัวของสสแจ้เนี่ยหลังจากโดนขับออกนะ

ทีนี้เห็นบอกว่ามีพักไทยศรีวิรัยใช่ไหม